รถไฟฟ้าค่ะเออตอนเช้าเช้าเนี่ยคนเยอะใช่ไหมคะ
อาจจะไม่มีที่นั่งอาจจะต้องยืนกันหรือบางทีที่นั่งสำรองเนี่ย
ก็อาจจะมีคนไปนั่งที่นั่งสำรองที่ว่าก็สำหรับผู้สูงอายุ
คนท้องเด็กพระพิสุนะคะมันมีกรณีเกิดขึ้นไง
มีคนไปนั่งที่นั่งสำรองครับแล้วเขาก็หลับอืม
แต่ปรากฏว่ามีคนสูงอายุเข้ามาในรถโดยสาร
เขาสะกิดคุณคุณที่ของคุณเป็นที่สำรอง
ให้กับผู้สูงอายุคุณลุกสิคุณผู้ชมก็ทำไงรู้ไหมคะ
ทะเลาะวิวาสใหญ่เลยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
พอดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงจบแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่บอกได้เลย ค่ะ
ตามคำสอนของพระท่านว่าเอาไว้โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะครับ อืม
เราเป็นคนนอกมองเข้าไปเห็นเหตุการณ์เราจะรู้เลยว่าโอ้โห
อาการแบบนี้การทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้น่าดูไม่ได้น่าฟังเลยนะคะ
คือผู้ชายคนที่นั่งอยู่ริมสุดที่ติดกับทางออกเนี่ยมันเป็นที่ ใส่แว่นนะ อืม
ใช่มันเป็นที่นั่งสำรองอะนะคะสำหรับผู้พิการสำหรับคนท้อง
สำหรับผู้สูงอายุคือเขาอาจจะนั่งตอนที่ไม่มีคนมาก็ได้
แต่ทีนี้เนี่ยมีผู้โดยสารมาใหม่นะคะซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเออ
คนที่นั่งข้างข้างเขาก็เลยช่วยสะกิดเหมือนกับว่าคุณครับ
ที่นั่งคุณเนี่ยสำรองสำหรับผู้สูงวัยนะเขาเดินเข้ามาแล้ว
คุณลุกให้เขาหน่อยไหม ใช่ บอกว่ารบกวนลุกให้คุณป้านั่งหน่อย
ทีนี้เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมพอถูกสะกิดปุ๊บหลับอยู่ดีใช่ไหม
อาจจะโมโหก็ได้ก็เลยขึ้นเสียงโวยวายเลยอะค่ะ
บอกว่าโอ้โหอยากจะลุกก็ลุกเองสิอืม
คือเขาจะไม่ได้พูดภัยร้อนะคุณ
ทั้งอารมณ์ทั้งน้ำเสียงทั้งคำพูดต่างนานา
ก็เลยกลายเป็นทะเลาะวิวาสเสียงดังคนแถวนั้นหลายคนทนไม่ได้
ก็ลุกหนีกันไปเยอะแยะและแน่นอนคุณผู้ชมทั้งทวิตเตอร์
ทั้งเฟซบุ๊กนะคะก็แชร์เรื่องนี้กันไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่เขามาเคลียร์นะ
ครับเขาก็อยากจะช่วยจัดการอะแต่พอมาถึงปุ๊บอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหมือนกันนะ
กล้าตัดสินฝ่ายที่นั่งเก้าอี้เขาก็ไม่ยอม
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกมันเกิดอะไรขึ้น ใช่
นะคะก็เลยเขาก็เลยท้าให้เรียกตำรวจมานะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันอย่าให้มันเรื่องมันราวใหญ่โต
ให้เลิกแล้วต่อกันแล้วกันนะก็เลยให้ทั้งสองคนเนี่ยแยกไปคนละขบวนเลย
หายกันไปเลยนะอย่าได้เจอกันอีกเลย
ส่วนที่นั่งสำรองลักษณะเป็นแบบนี้ มันจะมีรูปภาพติดอยู่
สำหรับเด็กคนชาราคนท้องนะคะหรือว่าพระพิสุนั่นเอง
ก็คงจะรู้ ถ้าหากว่ามันโล่งไม่มีที่นั่งก็นั่งได้เข้าใจกันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่ามีผู้สูงอายุคนพิการมาก็น่าจะลุกให้เขาตาม ครับ
มารยาทและตามจิตสำนึกนะคะ ใช่คือตรงนั้นอาจจะเห็นว่าข้างคนลุกหนีไปหมดแล้วนะ
เพราะว่าเขาทะเลาะกันเสียงดังมากจนคนรอบข้างต้องลุกหนีไปเลยแล้วก็มีคนอัดคลิปไว้
ซึ่งจริงมีคนโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้ด้วยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยสะกิดและบอกแล้วให้ลุก
แล้วก็ตื่นมาทำหน้าหงุดหงิดแล้วก็นอนต่อแล้วก็เลยสะกิดสองรอบก็เลยคงจะรู้สึกว่าหงุดหงิดแหละ
คนกำลังหลับอะไรอย่างนี้แล้วก็ระเบิดเลย
นั่นคือเหตุเกิดที่รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ